มันจะมีนะคนที่เอาพวกใบปลิวมานำเสนอให้ประชาชนในการที่จะปล่อยเงินกู้
คราวนี้แก๊งนี้เขาเอาใบปลิวมาโปรยเลยครับ

แล้วเขาไปโปรยอยู่หน้าร้านขายของร้านหนึ่ง
เจ้าของร้านบอกอย่ามาโปรยแถวนี้มันสกปรกสุดท้าย
กลายเป็นเรื่องเป็นราวฮะเพราะว่าแก๊งเงินกู้เหล่านี้แก๊งโปรยใบปลิวเหล่านี้มาทำร้ายเจ้าของร้าน

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
ถือมีดแค่เล่มเดียวแต่ไอ้กี่คน มึงถือมีดกูหมัด ถือมีดเป็นอาวุธด้วยนะนี่เลย
เออเนี่ยถือมีดเต็มไม้เต็มมือเลยนะฮะ
เป็นนาทีที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับแก๊งโปรยใบปลิวเงินกู้นอกระบบไงคุณ
หลังจากที่แฟนนุ่มของเธอถูกชายชะกันกลุ่มนี้รุมทำร้ายแล้วนะคุณ
ต่อยแล้วก็คว้าค้อนจะเข้าทุบศีรษะด้วย
คุณผู้ชมเชื่อไหมคลิปนี้มีคนเข้าไปชมแล้วกว่า เจ็ด ล้านครั้ง
ทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีของเรานะฮะโทรศัพท์พูดคุยกับผู้เสียหายก็คือคุณปอมฮะอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
คุณปอมเป็นแฟนนุ่มของเจ้าของคลิปนะครับเล่าให้ฟังแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้พี่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ
ซึ่งระหว่างที่ผมกับแฟนสาวของผมอยู่ในร้านขายของที่เปิดอยู่หน้าบ้าน
ก็เจอกับแก๊งชายชะกันกลุ่มนี้มาด้วยกันเป็นสิบเลยแล้วมาโปรยใบปิวปล่อยเงินกู้นอกระบบโปรยที่หน้าร้านนะคุณ
ตัวเขาเองก็เลยบอกว่าไม่เอาอย่ามาโปรยแถวนี้เก็บออกไปด้วยปรากฏกลุ่มชายชะกันนี้ไม่พอใจฮะ
ต่อล้อต่อเถียงเป็นภาษาเหนือภาษาเมืองกันนะฮะ
จากนั้นกลุ่มชายในคลิปก็พุ่งตรงมารุมต่อยเขาเลย
แต่โชคดีที่ผมหลบทันทำให้ผมต้องคว้ามีดขึ้นมาถือไว้เพื่อป้องกันตัวนะ
และแฟนสาวก็เข้ามาให้การช่วยเหลือครับ
จากนั้นกลุ่มชายชะกันที่ท้าให้ตนแจ้งตำรวจเลย
พอเขาแจ้งตำรวจไป ตำรวจจะมาถึงวิ่งหนีฮะหลังเกิดเหตุครับ
ทางผู้เสียหายนะคุณปอมกับแฟนสาวก็เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองเชียงรายนะครับ
คุณปอมบอกว่าทางตำรวจได้แยกเป็นสองคดี

กับสองคดีปล่อยเงินกู้นอกระบบนะครับ
อะก็ตอนนี้นะฮะล่าสุดทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
แล้วก็เรียกมาสอบปากคำอยู่นะครับระหว่างการแจ้งข้อกล่าวหา
อย่างไรก็ตามขณะนี้คุณปอมเองครอบครัวเอง
แฟนสาวเองหวาดกลัวอันตรายอย่างมากเลย
ไม่รู้จะมาก่อกวนมาอะไรอีกนะฮะอยากให้ตำรวจตรวจตาดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านแถวนี้ด้วยนะครับ